ไม่ได้ไปแบบธรรมดาเพราะหมอไก่พาไปเปิดพิกัดเห็ง
กับเรื่องราวของแม่นางตะเคียนเสาร้องไห้

และคุณจะได้คำตอบหรือไม่ติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง

แม่นางไปเข้าฝันแล้วน้องเขาก็ได้ชกกับแม่นาง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่อยู่ที่วัดสูงจังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่นี่นะคะมีเสาตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งค่ะ

รวมไปถึงในเรื่องของความขลังและการบันดาลโชคลาภค่ะ

พร้อมทั้งติดตามเรื่องราวลี้ลับไปพร้อมๆกันค่ะ

บรรยากาศภายในนะถือว่าน่าขนลุกอย่างมากๆเลยค่ะ

เดินชมไปรอบๆค่ะตามหมอไก่มาเลยค่ะ
เสาตะเคียนต้นนี้นะคะมีประวัติความเป็นมา
ตั้งแต่ตอนที่สร้างกรุงเทพมหานครค่ะ

ทางการค่ะได้มีการประกาศค่ะให้หัวเมืองต่างๆนะคะ
ได้คัดเลือกเสาไม้ที่มีลักษณะงดงามค่ะ
เพื่อที่จะมาทำเป็นเสาเอกของกรุงเทพมหานครค่ะ

ก็ได้มีการส่งเสาไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ค่ะ

จนไปถึงที่กรุงเทพมหานครค่ะ
เสาไม้ต้นนี้นะคะมีลักษณะที่คดนิดหน่อยนะคะ

จึงทำให้เสาต้นนี้นะคะตกการคัดเลือกไปค่ะ
ด้วยเหตุนี้นะคะจึงทำให้เสาต้นนี้ค่ะเกิดความโศกเศร้าเสียใจนะคะแล้วก็ร้องไห้ลอยทวนน้ำมานะคะจากกรุงเทพมาถึงที่หน้าที่ทำการอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ
พอรุ่งเช้านะคะชาวบ้านก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ค่ะก็เลยพากันมาดูนะคะ
แล้วก็พบว่าเสาไม้ตะเคียนต้นนี้ค่ะลอยวนอยู่กลางน้ำนะคะสักพักก็ค่อยๆจมลงสู่แม่น้ำค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็มีชาวบ้านค่ะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่เรื่อยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยมีความเชื่อกันนะคะว่าเสาไม้ต้นนี้มีนางไม้แฝงอยู่ค่ะ
ความลี้ลับของเสาตะเคียนต้นนี้
ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีชาวบ้านค่ะ ชื่อนางเฉลียวจันประสิทธิ์นะคะ ได้ฝันเห็นว่ามีผู้หญิงค่ะ
มาบอกว่าตนเองเป็นนางไม้ที่สถิตอยู่ที่ไม้ตะเคียนที่จมอยู่ใต้น้ำค่ะ
นางเฉลียวค่ะก็เลยไปบอกนายเผ่าผู้เป็นสามีว่าให้นำต้นตะเคียนนี้ขึ้นมาจากน้ำแต่นายเผ่าไม่เชื่อค่ะ
หลังจากนั้นนะคะนางไม้ได้มีการไปเข้าทรงชาวบ้านอีกหลายคนค่ะ
จนทำให้ชาวบ้านหลายๆคนนั้นนะคะมาขอร้องกับนายเผ่าค่ะว่าให้นำไม้ตะเคียนขึ้นมาจากน้ำค่ะ
และในที่สุดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ ก็ได้มีพิธีอัญเชิญเสาตะเคียนต้นนี้ขึ้นมาจากน้ำค่ะ
และท่านผู้ชมคะเกิดปฏิหารขึ้นในเหตุการณ์นั้นค่ะ
และปฏิหารที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะแดดร้อนจัดมากค่ะ
ขณะที่นำเสาตะเคียนขึ้นมาจากน้ำนะคะ อยู่ดีๆค่ะ ฟ้าก็มืดครึ้ม มีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงมา
จากนั้นก็เกิดประกายสีเขียวไปทั่วท้องฟ้าค่ะ
ทำให้ประชาชนผู้เข้าร่วมพิธีกว่า สามหมื่น คนตกตะลึงไปตามๆกันค่ะ
ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ค่ะ
ที่ชาวอำเภอเสาให้ทุกคนต้องจารึกไว้ค่ะ
คุณผู้ชมคะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนเสาร้องไห้
จึงทำให้ชาวบ้านนิยมมาขอโชคขอลาภหน้าที่การงานธุรกิจการค้าเกี่ยวกับไม้และน้ำ
เรื่องสุขภาพร่างกายทรัพย์สินที่สูญหายให้ได้คืนมา
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการมาขอลูกกับแม่ตะเคียนค่ะ
ซึ่งหากคำขอสมหวังเป็นความจริง
ก็มักจะนำชุดไทยโต๊ะเครื่องแป้งชุดเครื่องแป้ง
มาแก้บนแม่ตะเคียนเสาร้องไห้นั่นเองค่ะ

โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ

มีคำตอบอยู่ในนั้นแล้วที่หมอไก่พาไป

ไม่อยากบอกคำตอบเดี๋ยวเผลอปากบอกไป
เอางั้นอุดปากเอาไว้เลยเอาขี้เท่ายัดปากเอาไว้เลย

เอาเป็นว่าหมอไก่บอกคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมตอบมาให้ถูกทั้งสองข้อนะ
ของรางวัลของเรามอบให้หนึ่งท่านผู้โชคดีไปเลยจ้า

เสาตะเคียนมีตำหนิที่ส่วนใด จึงไม่ได้รับคัดเลือก
และคุณชอบพิกัดเห็งเพราะอะไร
เชื่อว่าตอบได้แน่นอนเพิ่งจะดูตะกี้นี่เอง ใช่แล้ว
ส่งคำตอบกันมาทาง เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรานะจ๊ะ
ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับวัตถุมงคลสองอย่างนี้ไปเลย
ต้องครับ